ในผู้ป่วย สี่สิบสาม คนเนี่ยกลับบ้านไปแล้ว ยี่สิบแปด คน

การรักษาส่วนใหญ่ก็ใช้ยาที่เรามีอยู่นี่แหละนะครับที่ในประเทศไทย
ซึ่งก็ ต้องถือว่า ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นยาที่มีสรรพคุณ รักษาโควิดโดยตรง
ซึ่งทุกวันนี้ในโลกนี้ก็ยังไม่มีนะครับ
แต่ก็ถือว่าเป็นยาที่ ประคองอาการ
ซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถ สร้าง ภูมิคุ้มกันขึ้นมา
ต่อสู้กับโรคโควิดกับเชื้อไวรัสที่ได้แล้วก็ หายป่วยในที่สุด
ก็ขอให้ให้มั่นใจว่าว่าในเรื่องของซัพพลายของยา
เรา มี มีพร้อมยาที่ สามารถนำมาใช้ รักษาประคองอาการของของโรคโควิดนี้ได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราย้ายเวลามาวันแรกนะคะ
แต่ว่าเจอกันวันแรกเนี่ยก็สถานการณ์เคร่งเครียดเลยนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมอยู่ในโลกออนไลน์จะเห็นว่าตอนนี้คนไทยส่วนใหญ่ที่จะกังวลกันคือเรื่องของหน้ากากอนามัยนะคะ
หาซื้อไม่ได้เลยค่ะ คือเราฟังตัวเลขไม่ว่าเราจะฟังตัวเลขจากกระทรวงสาธารณสุข
เราฟังตัวเลขจากกระทรวงพาณิชย์คือเราก็รู้สึกว่ามันไม่น่ามีปัญหาถูกไหมคะ
แต่ทำไมเวลาเราเดินไปซื้อมันถึงหาไม่ได้นะนะคะ
ก็ดูแล้วตัวเลขยังไงมันก็ไปได้มันก็ยังพออยู่มันก็ยังไหวนะนะคะ
แต่ทำไมมันไม่ถึงมือเราสักทีหรือถ้าถึงมือเราทำไมมันแพงจังคือกะรวยกันรอบเดียวเลยใช่ไหมนะคะ
วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันจะมีเรื่องนี้ด้วยนะคะ
แต่ว่านอกเหนือจากเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมสิ่งที่เราต้องทราบก็คือว่าตกลงแล้วรัฐปิดข่าวหรือบิดเบือนข้อเท็จจริงที่น่ากลัวกว่าที่เราเห็นในข่าวหรือเปล่า
สิ่งที่คนอยากทราบมากเลยตอนนี้ก็คือว่าตกลงผู้เสียชีวิตรายแรกในประเทศไทยตกลงเนี่ยมาจากไข้เลือดออก หรือว่ามาจากโควิดกันแน่นะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เองถ้าคุณผู้ชมเห็นจากเนื้อข่าวจากที่ต่างๆการให้สัมภาษณ์ของทางกระทรวงหรือว่าหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงเนี่ยก็จะให้น้ำหนักไปที่ไข้เลือดออก
อันนี้ฉันคนนอกสรุปความให้นะคะในขณะที่คุณหมอธีรวัตรซึ่งก็ทำงานแลบที่จุฬาเนี่ยก็บอกว่าไม่ใช่นะคะ
ต้องยอมรับได้แล้วว่าผู้เสียชีวิตรายนี้อายุเพิ่งจะ สามสิบห้า เท่านั้น แล้วก็เป็นคนที่อาจจะบอกได้เลยว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่ว่ามีโรคประจำตัวเป็นผู้สูงวัยนะคะ
ทำไมเขาถึงเสียชีวิตได้ไม่ใช่เฉพาะคนที่ร่างกายอ่อนแอแล้วเหรอที่มีเปอร์เซ็นต์การเสียชีวิต
วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันมันก็จะระส่ำระสายหน่อยนะคะ เพราะว่าหลายเรื่องมันมาอีกระลอกนึง แล้วก็ทั่วโลกเนี่ยก็ยังเป็นปัญหาอยู่
วันนี้หนึ่งท่านที่จะคุยกับเราในรายการนะคะ คุณหมอเป็นอายุรแพทย์โรคติดเชื้อ เป็นนายแพทย์ทรงคุณวุฒิสถาบันบำราศนราดูรกรมควบคุมโรคนะคะ
นายแพทย์วีรวัตรมโนสุทธิสวัสดีค่ะคุณหมอ สวัสดีครับ
เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อนเนี่ยก็ถามคุณหมอว่าเอ๊ะทำไมเราต้องทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องไปรวมศูนย์กันที่บำราศนราดูรเพราะว่าโรงพยาบาลสังกัดกรมควบคุมโรคเพราะฉะนั้นจะถนัดโรคที่มีลักษณะการติดต่อแบบนี้ใช่ไหมคะ

มีพันธกิจในการที่ดูแลผู้ป่วยโรคติดเชื้อนะครับอันตรายร้ายแรงร่วมด้วย เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น
ภารกิจหนึ่งที่เราอยู่ภายใต้กรมควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขครับ
คุณหมอเดี๋ยวเรื่องหน้ากากเราต้องคุยกันพอสมควร
ตกลงให้ใส่ไม่ให้ใส่ถ้าให้ใส่ทำไมหาไม่ได้
เรื่องหาไม่ได้คงไม่ใช่หน้าที่คุณหมอตอบนะคะ

อ๋อเหรอคะโอ้โหงั้น ดีเลยค่ะดีเลยค่ะครับอันนี้ คำตอบให้
เรามาเรื่องแรกก่อนเลยคุณหมอเอาแบบตรงไปตรงมานะคะ
คือมันมาถึงจุดที่ข้อมูลที่ออกมาคนไม่เชื่อแล้ว

แล้วข้อมูลแต่ละแหล่งที่ออกมาก็ต้องยอมรับว่าก็น่าเชื่อทุกที่นะคะ
ตกลงผู้ชายที่เสียชีวิตในประเทศไทยคนแรก
เขาเสียชีวิตจากไข้เลือดออกหรือโควิดสิบเก้าคะ

คุณจอมขวัญก็ขอก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจนะครับ
กับครอบครัวของผู้ป่วยรายนี้ด้วยนะครับ
ที่สูญเสียบุคคลที่เป็นที่รักนะครับไปนะครับ
เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับคนไข้รายนี้นะครับ
ที่ได้ทิ้งสิ่งที่มีประโยชน์นะครับมากมายนะครับ
เป็นคุณค่าให้กับบุคลากรทางการแพทย์
ในการที่จะนำมาใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยรายอื่นนะครับ

ที่อนุญาตนะครับให้ทางทีมแพทย์ผู้รักษานะครับมา
ให้ผมมาในการที่จะให้ข้อมูลในวันนี้นะครับ
ที่อนุญาตให้สามารถที่จะคุยกับทางคุณจอมขวัญได้ในวัน
เป็นข้อมูลที่ sensitive ข้อมูลของ ต้อง ต้องขออนุญาตก่อน
ขอบคุณทางครอบครัวด้วยถือว่าเป็นวิทยาธาร

ว่าเขาเสียชีวิตเพราะโควิด๑๙

ครับต้องต้องย้อนกลับไปก่อนต้องย้อนกลับไปเริ่มแรกนะครับ
ตั้งแต่คนไข้รายนี้ไม่สบายนะครับ
วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกสาม นะครับ
มีอาการไข้นะครับแล้วก็มีไอเล็กน้อยนะครับ

หลังจากนั้นเนี่ยวันที่ สามสิบ มกราเนี่ย
ก็ไปนอนโรงพยาบาลนะครับแห่งหนึ่งนะครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็คุณหมอก็ได้ทำการตรวจรักษานะครับ
ตามมาตรฐานแล้วก็มีการตรวจเลือดนะครับ

ลักษณะก็พบลักษณะเกล็ดเลือดต่ำเล็กน้อยนะครับ
แล้วก็สงสัยว่าคนไข้รายนี้อาจจะเป็นไข้เลือดออกนะครับ
ก็มีการตรวจ แล็บ ทางห้องปฏิบัติการเพิ่มเติมนะครับ
ก็จะมีการตรวจตัวเรียกว่าแอนติบอดีนะครับ
โปรตีนที่ร่างกายตอบสนองต่อเชื้อไข้เลือดออกนะครับ
ขออนุญาตอธิบายเป็นเชิงทางการแพทย์นิดนึงนะครับ
คนที่เป็นไข้เลือดออก เอาภาษาดีค่ะนะคะคือที่เราพูดถึงสามตัวเนี่ยสองตัวที่บอกว่าตรวจแล้วเป็นบวกเนี่ยคือคนที่เป็นไข้เลือดออกโดยปกติสองตัวนี้ต้องเป็นบวกคู่กันถึงเรียกว่าเป็นไข้เลือดออกเหรอคะ
หลังจากนั้นเนี่ยแอนติบอดีถึงจะเริ่มขึ้น ตัวแอนติบอดีก็คือ ไอ จี จี ไอ จี เอ็ม เนี่ยถึงจะค่อยๆขึ้น เพราะฉะนั้นการที่เราจะดูว่าบวก แล้วจริงลบแล้วเชื่อถือได้ไหมหรือบวกแล้วเชื่อถือได้ไหมเนี่ยต้องดูเวลา timing ที่เราเจาะของการตรวจเลือดด้วย
ทีนี้ให้คุณหมออธิบายต่อค่ะพอตรวจออกมาเป็นภาษาแพทย์แบบนี้แล้วไงต่อ
ตรวจนี้ก็คือสงสัยว่าคนไข้น่าจะมีการติดเชื้อ
ตั้งแต่ตั้งแต่ประมาณถ้านับจากคนไข้ป่วยคือวันที่ ยี่สิบแปด ก็ประมาณ สามถึงสี่ วัน
วกทั้งสองอย่างก็เลยคิดว่าน่าจะมีการติดเชื้อ
ไข้เลือดออกอาจจะเป็นการติดเชื้อครั้งที่สองครั้งที่สามหรือครั้งที่สี่
เพราะอะไรครับเพราะการติดเชื้อครั้งที่หนึ่ง

เพราะฉะนั้นแสดงว่าร่างกายเขาเคยจำจำแล้วว่าเขาเคยติดเชื้อมาก่อน
เพราะฉะนั้นครั้งนี้สงสัยว่าน่าจะติดเชื้อเป็นครั้งที่สองหรือครั้งที่สาม
ค่ะ นะครับนี่คือสิ่งที่ได้รับการวินิจฉัยจากครั้งแรกที่เข้านอนในโรงพยาบาลวันที่ สามสิบ มกรา
เรียนถามเป็นภาษาชาวบ้านเรียนได้ไหมคะคุณหมอ
คือที่คุณหมออธิบายมาทั้งหมดคุณหมอกำลังจะบอกว่า
ทุกอย่างที่ถูกตรวจณวันนั้นเนี่ย
คือการวินิจฉัยออกมาแบบนั้นคือถูกตามลักษณะการวินิจฉัยอยู่แล้วถูกไหมคะ
ณเวลาณเวลานั้นใช่ครับถูกต้องครับเขาสงสัย
แต่เดี๋ยวเราจะมีการติดตามต่อนะครับมีการติดตามต่อ
คือหลังจากที่คนไข้ย้ายมาผมข้ามช่วงมานิดนึง
แต่เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวเล่าข้ามมาเนี่ยคนไข้ย้ายมาที่สถา
คือ ไอ จี จี นะครับ ไอ จี จี อย่างเดียวที่เป็นบวกนะครับ
ค่ามันต้องยิ่งชัดเจนขึ้นในช่วง เจ็ด วัน สิบสี่ วัน
โดยทั่วไปหลักการแพทย์อาจจะมีการตรวจซ้ำ
แต่ค่ามันกลายเป็นว่าอีกค่าค่า ไอ จี เอ็ม เนี่ยจากบวกเป็นลบ
แต่ ไอ จี จี ยังคงบวกอยู่มันเหลืออยู่ตัวเดียวที่บวก

แปลว่านะครับก็คือว่าคนไข้ลิ้นอาจจะนะครับเคยติดเชื้อ
ไข้เลือดออกเนี่ยผ่านมาในช่วงสักเดือนสองเดือนที่ผ่านมา

จริงแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังหายแล้ว
เพราะฉะนั้นพอหายปุ๊บแอนติบอดีมันก็เลยลดลง

เท่ากับว่าตอนที่มาเนี่ยเท่ากับว่าอ้าวตรวจแล้ว

เป็นไข้เลือดออกเพิ่งเป็นไข้เลือดออกมาไม่นาน
แล้วรอบที่เขาไปตรวจตั้งแต่สามสิบมกราคม
รอบนั้นจนถึงรอบที่มาถึงเราห้ากุมภา
รอบนี้ค่ะตกลงเป็นไข้เลือดออกไหมคะ?

ไม่ได้เป็นเฉียบพันนะแต่นั้นเป็นมาสักแป๊บหนึ่ง

แล้วตอนไหนที่ตรวจว่าผู้ชายคนนี้เป็นโควิดสิบเก้าคะคุณหมอ
ก็ช่วงย้อนกลับไปก็คือในช่วงที่นอนโรงพยาบาล
วันที่ สามสิบ ถึงวันที่ หก กุมภานะครับ
ที่หกกุมภาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเนี่ยนะครับ
คุณหมอก็เข้าไปตรวจร่างกายซักประวัติ
ทำไมอาการถึงยังไม่ดีขึ้นไข้สูงขึ้นเรื่อย
ก็ตรวจพบว่าเริ่มมีจุดที่ปอด

ทำไมคนไข้เริ่มมีอาการไอเหนื่อยมากขึ้น

โดยทั่วไปไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีอันนี้เป็นทำให้จุดที่เริ่มสงสัย
ถ้าสมมุติฉันข้ามช็อตมาเลยนะคะคุณหมอ
คือจนถึงกระทั่งเขาจากไปแล้วเนี่ย

หรือว่าถูกวินิจฉัยหลังจากที่เสียชีวิตแล้วค่อยชนะสูตรอีกทีคะ
วินิจฉัยตั้งแต่วันที่ก่อนมันจะย้ายมาที่สถาบันบำราชแล้วครับ
ตั้งแต่วันที่วันที่ห้ากุมภาห้ากุมภา

ก็ที่เรียนคุณจอมขวัญว่าพอสงสัยปุ๊บ
คุณหมอก็ follow up เอ็กซเรย์มีการติดตาม

เพราะฉะนั้นเขาเข้าโรงพยาบาล ยี่สิบแปด มกรานะคะ
มกราเนี่ยก็คือไปที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะคือ

ลักษณะที่ออกมาเนี่ยคือเป็นไข้เลือดออก

ทีนี้ตั้งแต่ที่วินิจฉัยวันที่สาม
จนกระทั่งมาถึงก่อนที่จะมาบำราชเนี่ย
ตรงนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทำให้คุณหมอน่ะเอ๊ะ

พอคุณหมอเอ๊ะแบบคือมันมีอาการที่มันเฮ้ยมันไม่ใช่
ถ้าเป็นไข้เลือดออกมันจะไม่มีภายในออกมาเป็นแบบนี้
และบวกกับไปแสดงผลที่ปอด
เพราะฉะนั้นพอแสดงผลที่ปอดแล้วก็วินิจฉัยที่เดิมก่อน

ใช่ครับคุณหมอก็สงสัยก็ทำการตรวจเสมหะ
เรียนถามแบบนี้เลยค่ะตอนมาบำราชนราดูลคือไข้เลือดออกและโควิด สิบเก้า
หรือมาบำราชนราดูลโควิดสิบเก้าคะ
คือปกติไข้เลือดออกเนี่ยโรงพยาบาลทั่วๆไปสามารถรักษาได้
เพราะฉะนั้นตอนนี้พอเป็นโรคร่วมมีสองอัน
ในตอนแรกเนี่ย พอปัญหาประเด็นหลักที่ต้องส่งตัวมาก็คือเรื่องของโควิด สิบเก้า
ท่านก็มาอยู่ในห้องแยกโรคความดันลบ
แล้วก็ต้องมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญช่วยกันดูเป็นทีม

เรียนใช้ภาษาว่าอะไรคือตกลงที่เสียชีวิต
เนื่องจากว่าระยะเวลาที่ไม่ได้รับยาตรงกับอาการตรงกับโรค
เลยทำให้ผู้ชายวัยแค่สามสิบห้าถึงกับเสียชีวิตได้เลยเหรอคะ?
ระยะเวลาจริงๆ ถ้าเดี๋ยวผมจะลองเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นลำดับให้ ฟังกันว่า ค่ะ
จริงเราทำให้การรักษาเต็มที่ที่มีอยู่ในประเทศทั้งหมดนะครับ
เริ่มตั้งแต่ที่ย้ายมาเราก็ให้การรักษา

การรักษาแบบประคับประคองกับการรักษาแบบจำเพาะเจาะจงนะครับ
การรักษาแบบประคับประคองเนี่ยเราให้ยานะครับ
ให้ออกซิเจนนะครับให้น้ำเกลือนะครับ
เพื่อให้คนไข้เนี่ยมีอาการทั่วไปเนี่ยดีขึ้นนะครับ
แต่การรักษาจำเพาะเนี่ยมันมีข้อจำกัดเนื่องจากโรคนี้เป็นโรคใหม่ นะครับ
เพิ่งเกิดได้สองเดือนที่กว่าสองเดือนกว่าที่ผ่านมานี่เอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลทางการแพทย์นะครับ
องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยก็ยังมีอยู่ค่อนข้างจำกัด
เพราะฉะนั้นยาที่เรามีใช้อยู่ก็เป็นยาที่เราได้มาจาก สิ่งที่มีอยู่ข้อมูลที่มีอยู่เท่านั้น
การศึกษาเนี่ยเป็นการศึกษาที่ไม่มีความ เอ่อเรียกว่าข้อมูลยังมีอยู่น้อยนะครับยังมีอยู่น้อย
พอตอนที่คนไข้มาหาเราเนี่ยคนไข้มีอาการเหนื่อย มีการหายใจเร็ว มีไข้สูงนะครับ
ไข้ สามสิบแปด กว่านะครับก็มีการเหนื่อยหอบมากขึ้นคือมีระบบทางเดินหายใจชัดเจนละ
พอย้ายเข้ามาปุ๊บเราก็ให้อยู่ในห้องแยกโรคความดันลบ นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ support ทุกอย่าง ค่ะ
อุณหภูมิชีพจรความดันนะครับมีการให้ออกซิเจนคนไข้มีการให้สารน้ำคนไข้มีการตรวจ สารน้ำเข้าออกทั้งหมด
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวคำถามต่อไปก็คือว่าถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยจำนวนคนที่ติดเชื้อแล้วกลับบ้านมีจำนวนมากนะคะคุณผู้ชม
ทำไมผู้ชายวัยสามสิบห้าแล้วไม่ได้มีโรคประจำตัว
หรือว่ารู้ช้าได้รับการรักษาโควิด สิบเก้า ช้า
เขาถึงจากเราไปเป็นคนแรกของประเทศนะคะสักครู่ค่ะ

แล้วก็ข้อมูลที่มันออกมาจำนวนมาก
ทำให้สุดท้ายเราไม่แน่ใจว่าเรามาถึงขั้น
ที่มีคนเสียชีวิตในประเทศคนแรกแล้วเนี่ย

แล้วตกลงมีข้อมูลอะไรอีกไหมที่มีความเข้าใจผิด
แม้กระทั่งพยายามจะไม่บอก

ขออภัยพูดต่อหน้าคุณหมอแบบนี้เลยนะคะ
คุณหมอสุดท้ายเราสามารถบอกได้ชัดเจนหรือยังคะ
ว่าที่เขาจากเราไปเนี่ยเพราะอะไรกันแน่
จากตอนตอนที่แล้วที่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่คนไข้ย้ายมาที่สถาบันบำราศนราดูรนะครับ
อยู่ในห้องแยกโรคความดันลบความดันลบแล้วเนี่ยเราให้การรักษาประคับประคอง
แล้วเราก็เริ่มยาอย่างที่เรียนคุณจอมขวัญว่า
เราไม่มียารักษาจำเพาะในปัจจุบันนะครับ

แต่เราพยายามรีวิวนะครับในทีมแพทย์นะครับ
ผู้รักษาก็พยายามดูว่ามียานะครับชนิดไหนบ้างที่มีรายงานว่าได้ผลนะครับ
เราก็นำมาให้ในผู้ป่วยรายนี้ตั้งแต่ก่อนที่จะย้ายมานะครับ
วันแรกที่วินิจฉัยปุ๊บเนี่ยคนไข้รายนี้ได้รับยาต้านไวรัสเลย
ก่อนที่จะย้ายมาตั้งแต่วันที่สี่กุมภาเลย

ทันทีครับวินิจฉัยปุ๊บวันที่สี่ปุ๊บ

เราก็แนะนำเลยว่าให้เริ่มยาต้านไวรัสเลยนะครับ

แล้วเพราะอะไรคะคือได้รับยาช้าเกินกว่าที่จะช่วยชีวิตไว้ได้เหรอคะ
คือเนื่องจากว่าอย่างที่บอกนะครับข้อมูลทางด้านยามีอยู่น้อยนะครับ
ประสิทธิภาพของยาเนี่ยอาจจะต้องใช้หลาย ๆ อย่างร่วมกันนะครับ
เราก็ดูจากข้อมูลที่จากประเทศจีนนะครับ
ก็มีการใช้ยาชนิดอื่นร่วมด้วย
เราก็มาดูข้อมูลเราก็หายานะครับพยายามหายา
ตัวต่อไปที่เรานำมาใช้กับคนไข้คือตัวโคโลควินนะครับ
ซึ่งมีรายงานว่าได้ผลต่อเชื้อชนิดนี้

หลังจากที่คนไข้มาเข้าการรับการรักษาที่สถาบันของเรานะครับ
รวมถึงถ้าจำได้คุณจอมขวัญจำเคสคุณแท็กซี่ได้นะครับ
เลซี่ที่กลับบ้านไปก็ให้ความอนุเคราะห์นะครับ
ในการที่จะให้ถ่ายให้เลือดนะครับ

เพื่อที่จะนำน้ำเหลืองคนไข้เนี่ยที่มีภูมิต่อเชื้อนี้
สกัดเอาภูมิออกมามาให้กับผู้ป่วยรายนี้

และอะไรคือสาเหตุของการเสียชีวิตคะคุณหมอ
เนื่องจากว่าโรคนี้ทำลายที่ปอด
เชื้อไวรัสตัวนี้มันชอบถุงลม
มันก็จะลงไปที่ปอด ส่วนล่าง ค่ะ
แล้วไปทำลายถุงลมให้เกิดการอักเสบบวม
คนไข้ก็จะมีปอดอักเสบกระจายไปหมด

นี่คือสิ่งที่นำไปสู่อาการที่คนไข้ที่แย่ลง

คนไข้จะต้องถูกใส่ท่อช่วยหายใจ

ยาเราให้ไปหมดแล้วนะครับพลาสมาน้ำเหลืองตรงนี้เราให้ไปหมดแล้ว
เราก็มาดูต่อว่ามีทางอะไรที่ช่วยคนไข้ได้บ้าง
ก็ปรึกษาทางทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทั้งทางจุฬาศิริราชพยาบาลนะครับ

นะครับแล้วก็ทางที่ปรึกษาทางที่กระทรวงสาธารณสุขด้วย ก็ช่วยกันดู
เป็นการชดเชยออกซิเจนให้กับคนไข้ในกรณีที่ปอดไม่ทำงานไม่ได้

เครื่องนี้เหมือนถ้าคุณจอมขวัญเคยได้ยินในเรื่องของ

แต่เครื่องนี้มันมามีการปรับให้มีการใช้แบบนี้
ทดแทนปอดกับหัวใจเป็นหลายๆวันเป็นหลายๆสัปดาห์หรือเป็นเดือน

เครื่องนี้เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เรานำมาใช้คนไข้รายนี้
เพื่อเนื่องจากว่าปอดทำงานไม่ได้
ใช้ใส่ท่อช่วยหายใจต่อเครื่องช่วยก็ยังไม่ได้

ดันออกซิเจนเข้าไปในเลือดให้กับคนไข้

ลงว่าเกิดจากไข้เลือดออกหรือลงว่าโควิด สิบเก้า คะ
ลงว่าเป็นระบบทางเดินหายใจ
ติดเชื้อมีปอดอักเสบแล้วก็ระบบหายใจล้มเหลว

ตกลงตกลงเขาจากเราไปเพราะว่าไข้เลือดออกหรือว่าโควิดสิบเก้าคะ
ครับก็อย่างนี้ครับต้องบอกว่า
ปอดอักเสบที่เกิดขึ้นเป็นร่องรอย
เป็นร่องรอยเป็นผลผลพวงครับ

แล้วเราให้การรักษาให้ยาต่างมา

เราเทสเสมหะคนไข้เนี่ยผลเป็นลบ
ผลเป็นลบแล้วตั้งแต่ วันที่ สิบหก กุมภา

เชื้อตายหมดแล้วแต่เนื่องจากผลพวงที่เกิดขึ้น
จากการที่การติดเชื้อตั้งแต่ตั้งต้นเนี่ย
มันทำให้ปอดมีความช้ำอักเสบ

ร่างกายที่ผ่าน
ภาวะที่แย่มากๆเนี่ยนะครับ
ภาวะที่หนักเนี่ยภาวะวิกฤตมาเป็นระยะนาน

ถ้าเราสรุปแบบนี้จะผิดไหมคะคุณหมอว่า

ผลพวงจากโควิด สิบเก้า ผลพวงจากโควิด สิบเก้า

เขาเสียชีวิตจากผลพวงของโควิด สิบเก้า
แล้วตอนต้นเรื่องไข้เลือดออก
ตกลงเขาเป็นไข้เลือดออกไหมคะ?
เขามีไข้เลือดออกร่วมด้วยในช่วงแรก

คนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงไม่ได้แปลว่าเป็นคนที่สูงวัย

ณตอนนี้นะคะคือมันมีข้อมูลออกมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ

ในลักษณะที่อาจจะมีการสรุปความ
ในภาษาสรุปความที่ต่างออกไปเลยเนี่ยนะคะ

รายแรกที่เสียชีวิตในประเทศไทยเนี่ย

ผิดใช่ไหมคะ เป็นโควิดสิบเก้ามาก่อนใช่ครับ

หรือมีแต่ไม่สามารถจะบอกได้ว่า
มันเกี่ยวข้องต่อการเสียชีวิตของเขาคะ

แต่ไม่น่าจะเป็นสาเหตุนำมาต่อเนื่อง

ทีนี้คุณหมอคะคุณหมอมาจากบำราชนราดูล

คุณหมอล้างมือวันหนึ่งกี่รอบ

ผมว่าเกิน สามสิบสี่สิบ ครั้ง

แต่ว่าตอนที่ไปตรวจผู้ป่วยออกมาแล้ว
คุณหมอล้างมือเหมือนเราทั่วไปไหมคะ

ต้องทุกสเต็ปทุกขั้นตอนในการที่จะถอดอุปกรณ์

เราถอดเสื้อหนึ่งชิ้นเนี่ยเราต้องล้างทุกครั้ง
แล้วคุณหมอมีหน้ากากใช้ไหมคะ

แล้วพี่พี่น้อง

มีหน้ากากใช้ไหมคะ ยืนยันว่าตอนนี้เรามีเพียงพอนะ

ท่านนายแพทย์สุวรรณชัยเองก็เตรียมความพร้อม
ในเรื่องของอุปกรณ์ต่างให้เต็มที่

อันนี้ถามคุณหมอเพิ่งมาจากบำราชนราดูล
แต่ประเด็นคือว่าเอกชนสองร้อยกว่าแห่งทำหนังสือ
หรือแม้กระทั่งเราเห็นในโซเชียลมีเดียใช่ไหมคะ
หรือว่าคนรู้จักเป็นหมอเป็นพยาบาลที่ไหน
คุณผู้ชมได้รับข้อความข้อมูลประมาณนี้ไหมคะ

คำถามก็คือว่าถ้าหมอพยาบาลไม่มีใช้แล้วหายากแบบนี้
พวกเราจะไปเหลืออะไรคะ
คุณผู้ชมคะเอาเบื้องต้นก่อนนะคะเรื่องหน้ากากอนามัยค่ะ
เอาหน้ากากอนามัยที่เป็นหน้ากากอนามัยเฉพาะก่อนนะคะ
คำว่าให้ใช้ครั้งเดียวทิ้งเนี่ยคำว่าครั้งเดียวเนี่ยนับวันเดียวได้ไหมคะ
เช่นขาไปขึ้นรถไปโรงเรียนไปทำงานเก็บก่อนมันหาซื้อยาก
ตอนเย็นขากลับบ้านขอเอามาใช้อีกรอบก่อนค่อยทิ้งได้ไหมคะ
คือหน้ากากอนามัยเนี่ยจริงเขาดีไซน์มานะครับ
สำหรับใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งเลยนะครับ
ก็คือหมายความว่าคำว่าครั้งเดียวนี่คือใช้แล้วคิดว่ามีการสกปรกปนเปื้อนแล้วนะครับ
มีสารคัดหลั่งเยอะมากนะครับอันนี้เราก็ทิ้งนะครับ
แต่ต้องบอกคุณจอมขวัญก่อนนะครับว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ย
เขา ทำออกมาแล้วเขาทำการศึกษามาเนี่ยเขาใช้สำหรับ ผู้ที่ป่วยเป็นโรค
แล้วป้องกันการแพร่กระจายเชื้อสู่บุคคลอื่น
เพราะฉะนั้นหน้ากากอนามัยเนี่ยตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกเนี่ยนะครับ
แนะนำสำหรับผู้ที่ไม่สบาย และป้องกันการแพร่เชื้อไปสู่บุคคลอื่นมากกว่านะครับ
กำลังจะถามอันนี้ค่ะคือหน้ากากอนามัยที่เราเข้าใจกันมาทั้งหมดในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะ
ตั้งแต่เรามาเรามาคุยเรื่องโรคนี้เนี่ยนะคะแล้วก็ไปดูขององค์การอนามัยโลก
แล้วก็ยิ่งหลังมีข่าวจากต่างประเทศนักวิชาการจากต่างประเทศหมอจากต่างประเทศพูด
คือหน้ากากอนามัยจริงใช้สำหรับคนที่ป่วย ไม่ให้แพร่เชื้อ
ไม่ได้ใช้สำหรับคนที่ยังไม่ป่วยป้องกันเชื้อไม่ใช่

แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะคะคุณหมอไม่ได้โทษคุณหมอ
ทำไมทำไมเราไม่ได้บอกข้อมูลนี้กันตั้งแต่แรกล่ะคะ
เราได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับทางกระทรวงก็ประชาสัมพันธ์นะครับ ค่ะค่ะ
แต่ผมคิดว่าบางคนก็อาจจะเข้าใจยังคลาดเคลื่อนอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วทางกระทรวงเองก็แนะนำนะครับว่าในบุคคลที่ยังไม่ป่วย
ถ้าอยากป้องกันสามารถที่จะใช้หน้ากากที่เป็นผ้านะครับ
ก็คือนำมาทดแทนป้องกันในการลดการติดเชื้อ
เดี๋ยวเอาใหม่ก่อนนะคะคือเวลาเราพูดว่าหน้ากากอนามัยใช้สำหรับคนที่
เหมือนกับพูดง่ายคือเป็นคนป่วยแล้วก็มีโอกาสจะแพร่เชื้อให้คนอื่น
คำถามคือว่าสมมุติว่าดิฉันไม่ได้ป่วย
แต่ดิฉันต้องอยู่กับคนจำนวนมากซึ่งตัวเขาเองอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าตัวเองป่วยหรือไม่เนี่ย

ถ้าไม่สบายใจนะครับแล้วต้องอยู่ใกล้ชิดมากๆเนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามนะครับ
ก็คือสามารถที่จะใส่กันได้นะครับ
แต่ถ้าทั่วไปเดินไปทั้งไปซื้อของไปอะไรเนี่ยก็ใส่เป็นหน้ากากผ้าธรรมดาได้
แล้วจริงเนี่ยนะคะเวลาใส่หน้ากากอนามัยสำหรับคนที่ไม่ได้ป่วยนะคะ
คือใส่เพื่อป้องกันเนี่ยจริงมันมันเพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อหรือมันเพิ่มอะไรยังไงหรือเปล่าคะ ใช่ครับ

ใช่ถ้าใส่ไม่ถูกวิธีนะครับใส่ไม่ถูกวิธีใส่สลับด้านนะครับ
ใส่ด้านบนด้านล่างนะครับแล้วใส่แล้วก็มือไปจับ
เวลาเราใส่เสร็จเนี่ยเราไม่แนะนำให้เอามือไปสัมผัสผิวด้านนอกด้านหน้านะครับ
ซึ่งเป็นส่วนที่มีการปนเปื้อนได้
บางคนไปใส่จับที่ด้านนอกขยับขึ้นขยับลง แล้วก็มาจับขยี้ตาอย่างเงี้ย
ทำให้โอกาสปนเปื้อนและโอกาสติดเชื้อเพิ่มขึ้นมากกว่าอีก
คือกำลังจะบอกว่าอันนี้คือสิ่งที่เขาก็เตือนกันเหมือนกันคือว่าพอเรามีหน้ากากแล้ว
มักจะไม่ได้ระวังว่าไอ้ตัวหน้ากากนี่แหละจะทำให้เราเหมือนกับแบบ
เรารู้สึกว่ามันปลอดภัยแล้วเราไม่ได้ระวังเวลาจับ

ทีนี้ค่ะเพราะฉะนั้นข้อมูลตรงกันแล้วนะคะไม่ว่าจะต่างประเทศในประเทศ
คือจริงแล้วหน้ากากนี้ใช้สำหรับคนที่ป่วยและเป็นคนที่มีโอกาสจะแพร่เชื้อ

เว้นแต่ถ้าสมมุติเพื่อความสบายใจที่ฉันใส่ก็ได้ใช่ไหม

เราจริงๆเราต้องต้องต้องต้องเราต้องรักษาทรัพยากรเอาไว้นะฮะอย่างที่บอกว่าเนื่องจากเรามีโอกาสที่จะเข้าสู่ การการระบาดของโรคในระยะที่สามได้
เพราะฉะนั้นทรัพยากรที่เรามีใช้อยู่ในทุกวันนี้ต้องใช้อย่าง คุ้มค่าแล้วก็ประหยัด
เพื่อที่พอถึงระยะที่สามจริงๆเนี่ย

ตอนนี้ก็ช้าไปแล้วล่ะค่ะเราก็เพื่อความมั่นใจนะคุณหมอ
ทีนี้ค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่ถามคุณหมอเนี่ยคือว่าสมมุติหนึ่งอันนะคะอย่างที่ฉันออกจากบ้านไปเรียนไปทำงานเนี่ยนะคะ
ขาไปรอบหนึ่งเก็บไว้ก่อนมันหายากขากลับบ้านขออีกรอบหนึ่งจริงไม่ได้

คำว่าใช้ครั้งเดียวคือครั้งเดียวจริงนับคือใส่ถอดครั้งเดียวเรียกหนึ่งรอบ

แต่ถ้าเขาถามกันมาเยอะค่ะ ฉีดฉีดแอลกอฮอล์ฉีดเอามาฉีดแอลกอฮอล์ค่ะก่อนใช้อีกรอบได้ไหม
ไม่แนะนำครับการฉีดสเปรย์อะไรต่างทำให้สิ่งที่ปนเปื้อนด้านหน้ามันฟุ้งกระจายเพิ่มขึ้น
ทำให้เกิดโอกาสปนเปื้อนมากขึ้นเพราะฉะนั้นไม่แนะนำครับ

ใช่ครับแล้วทำให้ เท็กเจอร์ของของ ผ้าเนี่ยก็เสียไปด้วยในการตัวกรองก็เสียไปอีกด้วย

เอาไปแช่น้ำยาฆ่าเชื้อผึ่งให้แห้งอะไรอย่างนี้

อันนี้ก็ทำให้ คุณสมบัติการฟ้องงานก็เสียไปไม่ได้
และที่นอกเหนือจากฉีดแอลกอฮอล์ไปแล้วไม่ได้เนี่ยนะคะ
คือจะเอาตัวฆ่าเชื้ออะไรผสมน้ำอะไรแล้วมาฉีดอีก

เอาใหม่ หน้ากากผ้า

เวลาเขาขายหน้ากากผ้ากันมันต้องมีกี่ชั้นผ้าต้องเป็นผ้าแบบไหน
ลักษณะแบบคือมันมีชัดเจนไหมคะว่าหน้ากากผ้าใช้ได้

ก็เป็นผ้าลินินทั่วไปที่เราใช้นะครับในการที่ทำ
อาจจะมาสักสองชั้นนะครับเพื่อลด
เพื่อให้เพิ่มความหนานะครับมากขึ้น
แต่ไม่ได้มีความจำเพาะว่าจะต้องเป็นผ้าเนื้อชนิดไหนเป็นพิเศษ
หน้ากากผ้าที่เราพูดถึงคือหน้ากากผ้าที่ซักแล้วใช้อีกได้
ทำไมทีอย่างนี้คุณหมอให้ใช้ได้หรอคะ คนไข้ไม่ได้

ที่เราพูดทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะคือจะเน้นไปจะเน้นไปที่คนที่ยังไม่ได้ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรค

ใช่ครับ หน้ากากผ้าที่ว่านี้ที่เราใส่แบบก็เพื่อแบบส่งเสริมกำลังใจนะคุณหมอ
แต่ทีนี้ถ้ามันเป็นของที่ซักได้มันมีชิ้นที่ซักได้ถูกไหมคะ
ซักเนี่ยซักผงซักฟอกสบู่ธรรมดาหรือต้องแบบฆ่าเชื้อน้ำยาฆ่าเชื้อคะ
ถ้าเราคิดว่ามันสกปรกนะครับก็คือโดยปกติแล้วเนี่ย
ไวรัสคือไม่ไวรัสหลาย ๆ ตัวโดยเฉพาะไวรัสที่โควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ

การล้างในน้ำสบู่นะครับในน้ำปกติ

ผงซักฟอกน้ำยาซักปกติเนี่ยสามารถทำลายเชื้อได้แล้วนะครับ
ว่าเชื้อมันมีตัวไวรัสมันมีเซลล์ที่เป็นเปลือกมันเป็นไขมันอยู่

เสียคุณสมบัติไปก็จะไม่ไม่แพร่กระจายเชื้อ
งั้นรักษาทำความสะอาดไม่ยากจริงแล้ว
ต้องมีกำหนดไหมคะว่าห้ามใช้หน้ากากผ้าแบบซักได้

ว่าเนื้อผ้านั้นคุณสมบัติในการทนการซักเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหน ค่ะ
ถ้าเห็นว่ามันเปื่อยยุ่ยแล้วผมก็ว่าถึงเวลาครับต้องเปลี่ยน
คุณหมอถ้าที่ฉันถามคุณหมอคุณหมอตอบได้เหรอคะ?
ทำไมหาซื้อไม่ได้ค่ะไหนบอกไม่ขาด

ครับผม อันนี้ของหลายหน่วยงานต้องช่วยกันนะครับ
ต้องช่วยกันรวมถึงที่ผมเรียนคุณจอมขวัญไปแล้วนะครับว่า

ให้ถูกต้อง ให้ถูกกลุ่มด้วยให้ถูกกลุ่มใช่ไหมคะ ถูกต้อง ให้ถูกกลุ่มใช้อย่างประหยัด
แล้วอย่างนี้ถ้าเรียนห่วงคุณหมอคุณพยาบาลโรงพยาบาลต่างเนี่ย
ก็ไม่ได้สนใจว่าเขาต้องสังกัดเฉพาะโรงพยาบาลรัฐนะคะ
คือเอกชนถ้าเขาลำบากเขาก็ดูผู้ป่วยด้วยเนี่ยนะคะ ใช่
ทำไมให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้คะ
จริงก็ไม่ใช่หน้าที่คุณหมอตอบเลยนะแต่ไหนมาแล้ว
เกิดขึ้นไปได้ไงคะว่าหมอพยาบาลมีใช้ไม่พอค่ะ
เราบริหารกันไม่ไม่
อาจจะเป็นช่วงที่ ช่วงนี้ใช่ เรามีประสบการณ์มาเราๆสักเดือนหนึ่งได้แล้วมั้ง คะ

ประชาชนตื่นตนกแล้วทุกคนก็อย่างต่างแย่งกันนะครับ
ในการที่จะซื้ออุปกรณ์พวกนี้ป้องกันพวกนี้มาเก็บไว้
ทำให้มีการขาดตลาดไปชั่วคราวนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมว่าทางภาครัฐเองเนี่ยหลายหน่วยงานก็พยายามที่จะ
เร่งนะครับให้มันผลิตให้เพียงพอกับความต้องการของประเทศนะครับ
คุณหมอคะทั้งหลายทั้งปวงที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะคือ
คือมันเกือบจะเข้าสู่ลักษณะที่
เรียนไม่ทราบว่าในส่วนคนที่มีความรู้มองยังไง

แอลกอฮอลเริ่มหายากแล้วใช่ไหมคะ

ดิฉันเวลาถ้าสมมุติมันเข้าไปสู่ระยะสาม

พอเข้าระยะสามให้ดิฉันตุนปลากระป๋องยังคะ
ระยะสามนี่คือเราเข้าไปสู่ขั้นนั้นไหมคะ?

ว่าระยะสามต้องเข้าก่อนก็คือต้องต้องเข้าใจก่อนก็คือ
มีการกระจายเป็นกลุ่มก้อน

โดยทั่วไปก็คือประมาณ สาม เท่าของ

หลาย ๆ กลุ่มก้อนต่อเนื่องมากกว่า ยี่สิบเอ็ด วัน
เราถือว่าน่าจะเริ่มเข้าสู่ระยะที่สามแล้ว

คืออันนี้ก็เชื่อทั้งกระทรวง
แล้วก็แอบไม่เชื่อบ้างนิดหน่อยนะคะ

คือเราตั้งเกณฑ์สูงก่อนแถลงป่ะคะคุณหมอ?

อย่าเพิ่งแถลงให้มันแน่ใจประมาณนี้ก่อน

สูงกว่าทั่วไปเวลาออกมาให้ข้อมูลไหมคะ
มันเลยมันเลยดูตัวเลขมันน่ารักอะค่ะ เรา
เราก่อนที่จะจะแถลงนะครับว่าว่ามี

เราต้องมีการตรวจยืนยันก่อนนะครับ
ดูตำแหน่งของรหัสพันธุกรรมเนี่ยสองตำแหน่งนะครับ

แล้วถึงจะยืนยันว่าเคสนี้เป็นบวก
พอประชุมแล้วเนี่ยในทีมแพทย์ยืนยันว่าป่วย
เราก็จะรายงานนะครับต่อทางส่วนกลาง

หลังจากนั้นทางกระทรวงก็จะรายงานสู่ทางสาธารณะครับ

รู้ได้ไงคะ ว่าจะถามว่าไม่ได้มี การปกปิด ไม่ได้มีการปก

วันนี้ก็มีรายงานจากท่านประหลัดนะครับ

ทางทางก็ทีมเนี่ยก็จะมีการท่านปลัดก็จะมีการรายงาน
ทางท่านอธิบดีก็จะมีการรายงานครับ
ได้ค่ะเอาเท่านี้ก่อนนะคะคุณหมอ
เดี๋ยวเราอาจจะได้พบกันอีก

คุณผู้ชมก็สามารถจะวิภาควิจารณ์ได้
แต่ว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่ประกอบเข้าไปนะคะ

ขอบคุณคุณหมอค่ะ อีกสักครู่ไทยรัฐ ครับยินดีครับขอบคุณครับ